เออ มันดึงดึงดึงนั่นไง คนไทย
ครับ มันดึงดึงดึงใช่ไหมแล้วมันก็เดินมาหยิบกุ้งใหญ่

นั่นไงเห็นปะ เห็นปะนั่นไงเห็นปะเออว่ายเลยเห็นไหม ว่าย ด้วยนี่ไงแม่มันเจอบ้านกู

ไม่ใช่
เสื้อของใคร
ไหนก็ได้ อันนั้น

เนี่ยเห็นหน้าวัยรุ่นแก่นๆเลย ตรวจสอบอะ นี่ค่ะเจ้าของ เนี่ย แบงค์ยี่สิบแบงค์หนึ่งพี่หนอม ต้องต้องเดินไปตรวจสอบตรงนู้นน่ะว่า

นั่นน่ะ น่าจะเดินเลียบข้างตึกนี่แหละไป หมดแล้วนะ